ของกินของกิน ของกิน ของกิน ของกินกลับมาในช่วงนี้ ดูคึกคักเป็นพิเศษนะ
พอแล้ว ตั้งชื่อเพลงแต่งเนื้อเพลงให้ช่วงนี้โดยเฉพาะชื่อ
เพลงว่าของกิน ร้องว่าของกิน

ของกินถูกไหม ใช่ช่วง

ครับ นี่ต้องพาไปที่

กับร้านนี้สะดุดตาจริง

นะครับ เขาเรียกว่าไข่ค้าง

แถวนั้นเนี่ยเป็นภาษาของคนแถวนั้นนะเขาเรียกว่า ไข่ค้างห่าง

ค้างอยู่ในรังแหละค้างอยู่ในไข่ไม่ยอมออกมาไง

ก็ยังทานเลยเห็นไหมเขาบอกว่าหากินยากนะครับ
แต่ต้องไปเจอที่นี่ที่ตลาดถนนคนเดินในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
มีให้เห็นให้ซื้อรับประทานกันอยู่นะครับ

ซึ่งนางศรีวัลตาคำครับอายุหกสิบสี่ปีแม่ค้า
ขายไข่ค้างรังและไข่ทรงเครื่องนะครับ
กล่าวว่ายึดอาชีพขายไข่ค้างรังมานานกว่าสิบปีแล้ว
ไข่ที่นำมานั้นก็สั่งจากฟาร์มนะครับให้คัดมาเป็นอย่างดี
ซึ่งจะต้องใช้คนคัดไข่ที่คัดเป็นเท่านั้นนะครับ

หลังจากที่ได้ไข่มาครับก็นำไปต้ม
พอได้ที่ก็นำมาปิ้งให้มันสุก
รสชาติจะแข็งมันนิดหน่อย
ออกเค็มนิดผสานกับรสหวานจากตัวอ่อนของไก่ครับ
โดยไข่ค้างรังจะขายในราคาไม้ละยี่สิบบาทนะครับ

จะมีลูกค้าประจำมาซื้อกันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
จากนี้ยังมีลูกค้าที่ไม่เคยรับประทานเข้ามาสอบถาม

ไข่ค้างหางเนี่ยนะหรือว่าไข่ค้างรังเนี่ย
ก็คือไข่ที่ฟักตัวไม่สำเร็จครับ
แม่ไก่ไม่ฟักต่อแล้วก็ทิ้งรังไปนั่นเอง
ตามวิถีของธรรมชาติเลยเลยนะครับคุณผู้ชมครับ

ลูกไก่ในไข่เนี่ยมันไม่สามารถเติบโตได้ไง

เขาเรียกว่าค้างอยู่ในรังนั่นเอง
ส่วนไข่ค้างหางหรือว่าไข่ค้างรังเนี่ย

คือไข่ลูกที่เริ่มเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อน
แต่ตายในระยะใดระยะหนึ่งไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวออกมาได้จาก

คือไข่ที่ไม่มีการเจริญเป็นตัวอ่อน

ทำให้สภาพของเนื้อไข่เปลี่ยนแปลงไป
แต่ว่าจะแตกต่างจากไข่ไก่สดที่ทั่วไปนั่นเอง

สมัยก่อนเนี่ยนะผู้ใหญ่เขามักจะหลอกเด็กว่า
ถ้าใครกินไข่ค้างหางหรือว่าไข่ค้างรังเนี่ย
จะกลายเป็นเด็กดื้อ ไม่ควรกิน เอา

แต่จริงมันเป็นยุทธวิธีของผู้ใหญ่

แล้วฉันโตแล้ว
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เคยหลอกน้องใบตองมา

แต่ต้องบอกว่าตอนเด็กเคยหาทานค่ะ
หาได้ง่ายกว่าปัจจุบันนี้มันหาทานได้ยากแล้ว
อย่างที่บอกว่ามันอร่อยแล้วมันก็หาทานได้ยาก
ก็เลยเป็นแบบเหมือนกุศโลบายหลอกเด็ก
ผมว่าส่วนหนึ่งมัน เทคโนโลยีเรามันล้ำหน้าขึ้นไง อืม ค่ะ
ไอ้ไข่ไก่ที่มันจะ ฟัก
ฟักแล้วแบบว่าไม่สามารถฟักออกมาเป็นตัวได้

ไปทานอาหารกันต่อเลยแล้วกัน
บอกเลยว่าช่วงนี้โอ้ทองร้องจ๊อก

จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวหม้อดิน

แล้วแต่ใครชื่นชอบอะไรก็ใส่
ชุดละสามสิบบาทเท่านั้น
อร่อยแล้วเน้นคุณภาพแล้วก็คุ้มมาก

แยกเครื่องมาอย่างดีเลยนี่คือก๋วยเตี๋ยวหม้อดินแยกเครื่องนะคะ
อยู่ที่ร้านอาหารครัวการดาในตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะ
ปกติเป็นร้านรับจัดโต๊ะจีนแล้วก็เปิดเป็นร้านขายอาหารในช่วงเย็นนะคะ
เจ้าของร้านก็คือนางสาวการดาอ่อนละม่อมอายุ สามสิบเก้า ปีเขาบอกว่า
ก๋วยเตี๋ยวหม้อดินทรงเครื่องแยกเครื่องแยกน้ำแยกเส้น
มีทั้งไก่แล้วก็หมู ดีนะไม่แยกฐานแยกหม้อแยกน้ำออกมาให้ทำเอง
นั้นทำเองที่บ้านแล้วก็แยกไป แยกไปร้านอื่นเลยก็ได้นะ
ซึ่งตัวเธอเองเป็นผู้คิดค้นสูตรขึ้นมาเองเลย
เพื่อเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่เข้ามารับประทาน
เหมือนมาด้วยกันหลายคนแต่ว่าสามารถสั่งแยกเส้นได้ไง
อย่างเช่นคุณเคยไปกับเพื่อนแล้วแบบกินด้วยกัน
แต่ว่าทำไมก็ฉันอยากกินเส้นเล็กอีกคนบอกอยากกินเส้นใหญ่
ก็แยกกันทานซะเลยหมดเรื่อง
ไม่ไงมันหม้อใหญ่มันทานคนเดียวมันก็ไม่ไหว
เขาก็เลยสามารถสั่งแยกเส้นได้ว่าจะรับประทานเส้นอะไรบ้าง
หนึ่งชุดนะคะทางร้านจะจัดเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เลือกทั้งหมด
เส้นด้วยกันไว้ในหนึ่งถาดนะคะ

ใช่แล้วแล้วก็มีน้ำซุปสองหม้อด้วย
มีทั้งต้มยำแล้วก็น้ำใสให้เลือกลองรับประทานแล้วแต่ความชอบส่วนตัวของบุคคลเลย
ที่สำคัญราคาอาหารของทางร้านก็ไม่แพงเลย

หม้อดินทรงเครื่องราคาหม้อละ สามสิบ บาท

เส้นสามสิบบาทตายแล้วคุณเลี้ยงฉันด้วยนะ
ตำแซ่บสะบัดสถานโลกก็ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทนะคะ
จากนี้ก็ยังมีตำถาดแล้วก็จิ้มจุ่มด้วย
คือน้ำลายเลยอ่านไปกลืนเอง เอือก
ทางเจ้าของร้านก็ยังบอกอีกด้วยว่า
จะเปิดขายเฉพาะช่วงเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์
เพื่อขายอาหารให้คนในชุมชนได้รับประทานอาหารที่ถูกแล้วก็อร่อย
แต่ถ้าท่านใดจะสนใจไปชิมก็แวะไปได้รับรองว่าไม่ผิดหวังจ้า
ผมก็ว่าอย่างนั้นคืออย่างน้อยมันถูกใจตรงที่ว่า
ใครอยากจะทานอะไรเนี่ยนะก็เลือกทานได้
ถูกไหมมาเป็นชุดมาเป็นเซตแล้วก็แยกออกมา
ทะเลาะกันฉันไม่กินตับก็ฉันจะกิน

ฉันเป็นคนเรื่องมากเอาง่ายฉันไม่อยากใส่ถั่วงอก
มีหน้าล่ะเลยไม่ค่อยมีใครไปทานข้าวกับคุณเท่าไหร่
ก็กินข้าวคนเดียวทุกวัน ชีวิตมันเศร้า เอาพอ
แล้วเรื่องดราม่ามาว่ากันที่เรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปนี่ไปเลยไปหาทานขนมแดง
เขาบอกว่าหาทานได้ยากมากฟังแล้วงง
แต่ถ้าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนจะรู้จักในนามของอ้างก๋วยท้อ
เป็นขนมแป้งทอดที่มันยัดไส้ข้างในหรือบางทีไม่ต้องทอดก็ทานได้ด้วย
นึกออกคล้ายกับกุ้ยช่าย
ประมาณนั้นไปดูกันครับที่จังหวัดสุโขทัย
นี่แหละที่นี่เลยกำลังทำกันอย่างขมักเขม้นเลยเนี่ยเห็นไหม อืม
ไปดูกันครับที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
เห็นแล้วเนี่ยต้องร้องอ๋อ
ยังไม่เห็นเลย
อาจจะยังไม่อ๋อในตอนนี้แต่เดี๋ยวดูไปเรื่อยจะอ๋อเองครับ
เพราะว่านี่คือวิธีในการทำขนมอังก๋วยท้อหรือว่าขนมแดงนะครับ
หน้าตามันต้องคุ้นแน่นอนถ้าคุณผู้ชมได้เห็น
แต่นี่คือฝีมือการทำขายของคุณยายกิมเหลียงสุวรรณชื่นอายุ แปดสิบสอง ปีนะครับ
เป็นไงเห็นอายุแล้วก็น่าจะรู้ว่าทำกันอย่างยาวนาน

เขาอยู่ที่นี่ครับที่บ้านย่านถนนหลวงพ่อเจ้าริมน้ำตำบลมือตำบลในเมืองสวรรคโลก
อำเภอเมืองสวรรคโลกนะครับจังหวัดสุโขทัย
นางกิมเหลียงเล่าว่าหัดทำขนมมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ
เนื่องจากพ่อแม่ก็ทำขนมอังกวยท้อขายจนอายุประมาณสี่สิบปีนะครับ
ก็เริ่มทำขายเองอย่างจริงจัง
มีจุดขายคือความเป็นสูตรโบราณแล้วก็ไม่ห่วงเครื่อง
ไงนี่เห็นแล้วอ๋อจริง

ขนมอังกวยท้อนะครับมีหลายไส้ครับ
แต่ที่นิยมกินจะเป็นไส้ข้าวเหนียว
จากข้าวเหนียวที่นำไปนึ่งเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูอย่างดีนะครับ

และเมื่อนึ่งจนสุกเนี่ยใช่มันหอมด้วย
และนำไปผสมกับเห็ดหอมหมูบะช่อพริกไทยและกุ้งแห้ง
ก่อนนำไปห่อด้วยแป้งข้าวเจ้าสีนี่แหละครับสีชมพูแบบนี้
แล้วก็ไปนึ่งออกมาเสร็จแล้วเนี่ยทำเป็นก้อนห่อด้วยไส้ต่าง
จากนั้นก็นำไปกดในแม่พิมพ์นำไปนึ่งจนสุก
แล้วก็อย่างที่เห็นบางคนซื้อไปเอาไปทอดต่อ
แล้วก็มารับประทาน ลักษณะน่าจะคล้ายกับขนมกุ้ยช่ายที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
เพราะว่ามันจะมีไส้แล้วก็นึ่งหรือว่าทอดก็ได้

สำหรับขนมอังกวยท้อนะครับ
ถือว่าเป็นขนมมงคลของชาวไทยเชื้อสายจีน
ที่จะต้องนำไปขึ้นโต๊ะไหว้เจ้าตามประเพณีสำคัญต่าง
เชื่อว่าหากใช้ขนมนี้ไปไหว้เนี่ยนะ
กิจการร้านจะค้าขายและเจริญรุ่งเรื่อง

อ่างกวยท้อภาษาจีนก็อ่างกวยท้อ
ภาษาไทยก็ ขนมแดง ไส้ข้าวเหนียวกุ้ยช่าย แล้ว

เขาทำในเนื่องเนื่องเนื่องในโอกาสอะไรครับที่ทำนะครับส่วนส่วน ใหญ่ Ini.
งานงิ้วธรรมดาก็จะชิวอีกอย่างหมู
ครึ่งเดือนมีครั้งหนึ่งต้องไปไหว้ไหว้เจ้าที่ศาล เจ้า อ่า ไหว้เจ้า
คือต้องใช้ตลอด แล้วทำมานานหรือยังครับผม?
เราก็ยังทำอยู่ว่างๆก็เลยทำขาย
เป็นไงล่ะสูตรโบราณขนาดไหน โบราณมาก
แล้วก็หาทานได้ยากมากแล้ว
จะทำขนมอังกวยท้อนะครับเดือนละสองครั้งเท่านั้น
เดิมเนี่ยขายชิ้นละสามบาทปัจจุบันขยับขึ้นมา
ขายชิ้นละ สิบเจ็ด บาทครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าขาประจำ
เนี่ยจะสั่งจองล่วงหน้านะเพื่อป้องกันความผิดหวัง
เพราะว่าทุกครั้งที่ทำขายหมดเกลี้ยงครับคุณผู้ชมครับ
ดิฉันอยากลองทานอะคุณไม่เคยทาน
แต่ว่าเห็นวิธีการทำเมื่อสักครู่นี้ไส้ที่เป็นข้าวเหนียว
จะคล้ายกับบะจ่าง
มันจะมีใส่เห็ดหอมใส่กุ้งแห้งใส่ถั่วที่

น่าจะเป็นคล้ายกับบ๊ะจ่างที่สมัยนี้

แล้ววิธีการทานก็คือคุณผู้ชมครับสามารถทานได้แบบทอดด้วยนะ
เอาไปทอดหรือว่าไม่ต้องทอดก็ได้
สุกอยู่แล้วเวลาเขาขายเขาก็จะนึ่งอยู่แล้ว

ไม่เคยเห็นบอกตรงยังไม่เคยเห็น
แต่ว่าพอจะนึกภาพออกถูกต้องแล้วแล้วก็อยากทานด้วยนะจ๊ะฝากไปเลย ฝากทุกข่าวอะคุณดิฉันน่ะอยากทานทุกอย่างแหละเออ พูดแบบนี้หมายความว่า
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวได้ทานแน่นอนเพราะว่าเราสองคนไปมา
ตลอดกินวันนี้ไปไหนคะ
โอ้โหร้านนี้เขาบอกว่าบรรยากาศดีดีแถมเป็นอาหารแบบชาวเหนือ

อาหารเหนือแบบนี้ไม่ต้องไปไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่

เพราะฉะนั้นไม่รอช้าไปกันเลยดีกว่าครับ
ในช่วงของ ตลอด กินครับลอนกิน
คุณผู้ชมครับวันนี้ช่วงตลอดกิน

ร้านอาหารพื้นเมืองเหนือค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ร้านนี้นะคะอาหารดีดีอร่อยอร่อยค่ะ

คงจะต้องไปกันที่เชียงใหม่ขึ้นเหนือบินไป
เหาะเหินเดินอากาศไม่ต้องค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ไปร้านอาหารเหนือที่เรียกว่า
เหนือมากเหนือม่วนอกม่วนใจ
เหนือขนาด เหนือฟ้า เหนือดิน
เหนือทุกสิ่งอย่างเหนืออนาคตค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่เสีย เวลา ไปกันดีกว่าครับซึ่งนอกจาก นั้นนะคะ

เพราะว่าร้านนี้เนี่ยบรรยากาศดีดี
อาหารอร้อยอร่อย พร้อมค่ะ

คุณผู้ชมครับไม่ต้องไปรอน้องใบตองและแหมมัว

คุณผู้ชมพร้อมแล้วผมเองก็พร้อม

Hey!

ไปค่ะ

เลย
คุณผู้ชมก็หิวเหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเราไปกันดีกว่าไหม

แต่ตอนนี้เดี๋ยวคุยกับเจ้าของร้านก่อนนะครับ
พี่เทืองตอนนี้อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับพี่เทืองครับ

เที่ยงครับพูดถึงที่มาที่ไปของร้านเราหน่อยนะครับว่า
มีที่มาที่ไปอย่างไร
จริงแล้วเดิมทีร้านเราเป็นร้าน ขายขายต้นไม้

รับออกแบบจัดสวนคือสามีรับออกแบบจัดสวนนะคะ อ่า
ทีนี้เราก็ว่างอยู่สามีก็เลยทำร้านให้
ก็เลยทำโต๊ะให้สี่ห้าโต๊ะเพื่อที่ลูกค้าจะได้มานั่งทาน

ขายต้นไม้ไปด้วยขายอาหารไปด้วย
ไปที่เมนูต่อไปเมนูนี้เขาก็บอกว่าขายดิบขายดีเหมือนกันมันคือ
เมี่ยงปลาทับทิมค่ะ
ต่อไปไก่ย่างคุณผู้ชมครับ
มาดูเมนูนี้กันหน่อยกับเมนูไก่ย่างนะ

ลองชิมหน่อยมันคือเมนูอะไรครับ
มันคือพล่าเห็ดย่างกุ้งสด
เมนูนี้ ปลาค่ะ ปลากระพงสมุนไพรนะคะ ค่ะ ปลากระพงสมุนไพรนะครับ ทานของคาวแล้วอย่าลืมนี่น้ำมะนาวที่นี่เขาก็

ร้านนี้ต้องบอกให้ฟังหน่อยว่าเรามากันยังไง

ค่ะร้านร้านเราอยู่ตรงถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะคะ

เก้า ร้านเราอยู่ตรงปากซอยเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบเจ็ด เลยค่ะ
ช่วงตลอดกินต้องขอขอบคุณพี่เทือนด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พาตลอดกินของเรามากินแทบจะทุกเมนูของที่ร้าน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับตลอดกินมาแล้ว
คุณผู้ชมล่ะ มาแล้วหรือยัง
เดี๋ยวสักครู่ไปเจอกันที่สตูดิโอครับ

ตลอดกินมาแล้วคุณล่ะมากันหรือยัง
โอ้โหนี่เมื่อกี้ได้เห็นนี่ผมก็ลืมนึกไปเลยว่า
ภาพที่น้องใบตอง ปาดตรงคางเนี่ยนะ
มันอร่อยจริงอันนี้เป็นฟิลจริงล้วน

ไม่มีอร่อยมากดิฉันซื้อกลับบ้านบอกตรงนี้เลย

สำหรับใครที่อยากจะไปทานอาหารร้านนี้นะครับ
ควรจะโทรไปจองก่อนช่วงเย็นแน่นมาก
เยอะมากจริงคนเยอะมากนะคะ
บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูด้วย

เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงจะหิวมากแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ